อาจจะอย่าไปต้องตื่นตระหนกมาก
แต่เพียงแต่ว่ามีสติ แล้วก็ตั้งรับ อืม
ในขณะที่ตั้งรับก็คือทำยังไงไม่ให้มันแย่ไปกว่านี้
ในขณะเดียวกันหาโอกาสด้วย
เพราะในทุกจังหวะของวิกฤตมันต้องมีโอกาส
ผมยกตัวอย่างเช่นเจอหลายๆเพื่อนๆหลายๆคนหรือว่านักธุรกิจที่เจอกัน
ช่วงนี้โรงแรมก็แบบ ซบเซาเนอะไม่มีใครทำ
เออถามว่าเขาแก้ปัญหายังไงบ้างเขาบอกก็โอเค
ช่วงนี้ก็อาจจะเปิดโอกาสคือรับจ้างซักรีดเลย
อ๋อ ก็เข้าใจได้นะก็ก็แบบก็เขามีเขามีคนเขามีเครื่องมืออยู่แล้วนะนั้น
ช่วงนี้คือ ก็คือเหมือนแบบเปลี่ยนแนวธุรกิจก็ได้
ซึ่งผมคิดว่าไอ้อย่างเงี้ยมันคือ มันคือโอกาสที่มันอยู่ในวิกฤต เออแจ๋ว
ครับ เพราะนั้นเช่นเดียวกันธนาคารเองเราก็จำเป็นจะต้องปรับรูปแบบ

ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราก็บอกเฮ้ยไม่ได้จะต้องมาทำงานงี้
เราก็เลยอาจจะไม่ได้เตรียมรูปแบบของการทำธุรกิจ
ให้มันเป็นลักษณะการทำงานจากบ้านได้

เราเป็นพนักงานนี่เราอาจจะดีใจนะ
ชั่วโมงครึ่งตอนเช้าเราไม่ ต้องฝ่ารถติดมา ใช่ ใช่
ชั่วโมงครึ่งตอนเย็นเฮ้ยเรามีเวลาตั้งสามชั่วโมง อา
ชั่วโมงนี้เผลอๆทำงานได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะ อาใช่ใช่
เราอาจจะเริ่มให้พนักงานบางจุดบางส่วน
ต่อไปนี้แล้วหลังจากวิกฤตตอนนี้เป็นต้นไป

เพราะเราคิดว่าคุณน่าจะทำงานได้ดีขึ้น

ใช้วิกฤตโควิดให้เป็นโอกาส

เรากลับตัวของเราเองได้ยังไงได้บ้าง

หลังจากวันนี้ก็ไม่ต้องเปิดบัญชีธนาคาร

ขอสินเชื่อก็ขอผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้
ผมคิดว่าก็ต้องปรับวิกฤตให้เป็นโอกาสดีกว่า
เชิญชวนลูกค้าทุกคนมาใช้ช่องทางออนไลน์ อื
กลัวว่าเดี๋ยวธนบัตรจะติดเชื้อโควิด

ถ้ายังไม่มีแอปไปโหลดแอปเอามา
คนเฒ่าคนแก่ก็ต้องฉวยจังหวะนี้นะครับ

เราบอกแล้วเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
แล้วปรับรูปแบบในเรื่องของการสื่อสาร

ผมคิดว่าแน่นอนเราเราต้องเจอบางสิ่งบางอย่าง

ตอนนี้อย่างอย่างเราทำเรื่องของตัว
ตอนนี้มีลูกค้าใช้ประมาณสักเกื
เกือบจะ ห้า ล้านที่ดาวน์โหลดแล้วนะครับ
จริงๆไอ้นี่ก็เป็นมิติที่เรารองรับ

ในเรื่องของโลกดิจิทัล

ผมจะเป็นผู้บริหารที่จริงๆแล้ว
จริงๆผมมีหลักการวิธีการคิด

คือ เป็นผู้บริหารที่ต้องเปิดใจก่อน อืม ครับ
เปิดใจในการที่จะเอ่อเรียนรู้ อืม

อันดับแรกคือเราต้องเราต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้มากขึ้น
อันนั้นอันที่สองเนี่ยอย่างน้อยก็คือว่า
เราควรที่จะ รับฟัง
เพราะผู้บริหารหลายคนเวลาอยู่ข้างบนปุ๊บเนี่ย

จริง ฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องฟัง
พอฟังแล้วฟังจากคนในองค์กร

แสดงว่าถ้าเขามีปัญหา
ก็คือเราก็ต้องช่วยเขาแก้ปัญหา

มันก็มาถึงเราต้องเป็นคนตัดสินใจ
ผู้บริหารหลายคนมักจะยึดติดกับ

บางคนโอ้โหต้องการข้อมูลเป็นร้อยเลย

ตัดสินใจถูกดีกว่าไม่ตัดสินใจ

แล้วเป็นผู้บริหารนี่ต้องสื่อสารที่ดี
ต้องมี skill ต้องมีทักษะในเรื่องของการสื่อสาร
ยิ่งถ้าองค์กรเป็นคนระดับพันเป็นหมื่นคนเนี่ย
เรื่องสื่อสารนี่เป็นหัวใจสำคัญเลย ค่ะ

เป็นหัวหน้าที่ดีเป็นผู้นำที่ดีเนี่ย
ต้องรู้จักที่จะให้เครดิตลูกน้อง

เราต้องส่งพลังนั้นกลับคืนไปให้พนักงานเราด้วยนะ
เฮ้ยคุณทำดี สู้สู้

เพราะฉะนั้นต้องพยายามต้องพยายามเป็นทั้งผู้นำในจังหวะที่
หลายสถานการณ์เราต้องเป็นผู้นำที่อยู่ข้างหน้า ครับ

แต่หลายครั้งเนี่ยเราต้องเป็นผู้นำที่อยู่ข้างหลัง
คอยผลักดัน องค์กรและคนของเรา

กับวิธีการที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเราด้วย
มีใครเป็นไอดอลครับพี่เอ๋ เอ่อ
ผมมักจะบอกทุกๆคนว่า
เป็นสิ่งที่ดีที่ทุกคนควรจะมีไอดอล
ไม่ได้จำเป็นจะต้องมีคนเดียวสองคนสามคน

แต่ขอให้ เราได้เรียนรู้สิ่งดีๆของคนคนนั้น อืม

สำหรับผมคนแรกเลยต้องเป็นคุณแม่ก่อน
เพราะคุณแม่อย่างที่บอกคือบ้านผมเป็นโรงพิมพ์ด้วย

ผู้หญิงเก่งต่อรองเจรจาทำการค้า
นั้นเราก็จะเห็นคุณแม่เป็นตัวอย่างมา อืม
พอเรามาทำงานเราก็จะเห็นหัวหน้ารุ่นเก่าๆ อืม
เราก็จะเริ่มเห็นโอ้โหทำไมคนนี้ทำงานเก่ง จังเลย อืมอืม
ทำไมเขาคิดแบบนี้วิธีคิดแบบนี้
เราก็จะเก็บของคนเล็กๆน้อยๆเนี่ย แล้วก็ ผสมกัน ผสมกัน

เวลาอ่านหนังสือเรื่องราวของ คนไหนเก่งๆ
หรือนักการเมืองใครที่ประสบความสำเร็จ
เราก็จะเอารูปแบบเอาวิธีคิดของเขาเหล่านั้น

ผมมักจะมีอันนึงที่ผมชอบ
แล้วก็อธิบายทีมงานแล้วก็น้องๆอยู่เสมอ
ก็คือว่า อย่าพึงพอใจกับความสำเร็จในอดีต อืม

เราสามารถทำให้วันนี้หรือพรุ่งนี้

พรุ่งนี้เราต้องให้ได้ หนึ่งร้อยสิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท

เดือนหน้าทำไงเราถึงจะทำได้ดีกว่านี้

ทำไมปีหน้าเราถึงจะทำให้มันดีกว่านี้ไม่ได้
ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะหาคำตอบ
หาวิธีทำไงให้มันดีขึ้น
อย่างเงี้ยผมผมเลยคิดว่ามันเป็นที่มาของความสนุกกับงาน
ที่เราจะเอาชนะตัวเราเองเอาชนะเป้าหมาย
ซึ่งอันนี้มันไม่ได้เป็นเฉพาะเรื่องงานอย่างเดียวนะ
เหมือนเรื่องส่วนบุคคลส่วนตัวของเราก็จะทำได้
ปีนี้เราตั้งเจ้าเป้าจะเป็นไงบ้าง
อยากจะวิ่งให้ได้กี่กิโลจะไปมาราธอนหรือเปล่า

มันเป็นเรื่องที่แบบถ้าเราตั้งเป้าหมาย
แล้วเราพยายามหาทางในการที่จะบรรลุเป้าหมายให้ได้
ผมคิดว่าชีวิตมันมันมีความสุขมีความสนุกต่อเนื่อง